เอาคุณผู้ชมคะไม่เก่าจริงอย่าคิดคุมวินรถตู้พัทยานะคะ

ชายชะกันเจ็ดคนค่ะมีขวดเบียร์อยู่ในมือ
ไล่ฟาดไล่ทุบคนคุมวินรถตู้ที่แหลมบริหายสองคนนะคะ

หนีแทบไม่ทันอะงงไปหมดเลยเกิดอะไรกันขึ้นอยู่มาไล่ทุบไล่ตีกันกลางวันแบบนี้
โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณคิวรถตู้โดยสาร
ที่ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮถนนพัทยาใต้
กลุ่มชายชะกันเขายืนคุยกันลักษณะเหมือนมีปากเสียงกัน
แล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นขวดเบียร์เอ่ยเก่าองเก้าอี้เอ่ย
ไล่ฟาดไล่ตีกันไม่แคร์ใครเลยอะ
นักท่องเที่ยวนี่หอบกระเป๋าหนีกันเลยนะคะแทนที่จะได้ขึ้นรถ
จากนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราพอรู้เรื่องเนี่ยนะคะ
ก็เลยไปพูดคุยกับชายที่ถูกทำร้ายในคลิปที่ถูกโดนเก้าอี้ตีโดนขวดเบียร์ฟาดเนี่ยแหละค่ะ
เขาเป็นคนดูแลคิวรถตู้โดยสารพัทยาหมอชิดเอกมัย
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่สิบเก้าตุลาคมแล้ว
เขายืนอยู่ดีกลุ่มคนที่กลุ่มคนที่เจ็ดคนชายชะกันก็เดินมาชี้หน้าด่าเขา
แล้วก็เอาขวดเบียร์ที่ถือมาตีเขาจากนั้นก็ชุลมุนมารุมมาตุ้มกันเลยค่ะ
แม่ใครจะยอมให้ทำอยู่ฝ่ายเดียวเนอะ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นการจงใจข่มขู่ให้หวาดกลัวมากกว่า
เพราะว่าคนในคิวรถตู้ของฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะน้อยกว่าไง
ก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากให้คนมาขึ้นคิวฝั่งนี้เลยเหมือนเหมือนก่อกวนก่อเรื่องอะ
พอทางนักท่องเที่ยวเขาเห็นเขาก็ไม่กล้ากัน
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยแจ้งความไว้ที่โรงพัก เมืองพัทยาแล้ว โอ้โ ฮดู
เขาบอกว่าเออเขาบอกว่าจริงกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เขาก็ไม่เคยเจอมาก่อน
น่ากลัว ต้องเก่าขนาดไหนจะคุมวินได้เนี่ย โห ค่ะ